เป็นสวนน้ำแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดสะแก้ว
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานนับชั่วโมงค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เริ่มต้นเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายๆกับเสียงระเบิดดังขึ้นนะคะที่ห้องควบคุมไฟฟ้าค่ะ
เทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง
นำรถดับเพลิงและรถน้ำรวมแปดคันพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศ
ซึ่งพบว่าบริเวณห้องควบคุมวงจรไฟฟ้าบนอาคารสำนักงานสวนน้ำมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็มีกลิ่นฉุนจากการเผาไหม้สายไฟฟ้า
ขณะเกิดเหตุมีลูกค้าอยู่ภายในสวนน้ำประมาณ ห้าสิบ คน ลูกค้าก็พากันวิ่งออกมาค่ะ บางคนก็สำลักควันด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องรีบให้การช่วยเหลือจนปลอดภัยแต่ยังมีพนักงานอยู่ภายในสวนน้ำอีกสามคน
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือออกมาได้ปลอดภัยเหมือนกันนะคะใช้เวลาในการควบคุมเพลิงทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมง
นายคงคมภัยพักยอดอุดมนิธิพักษ์หุ้นส่วนและผู้จัดการสวนน้ำแห่งนี้
บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดดังขึ้นภายในห้องควบคุมวงจรไฟฟ้าค่ะ
แล้วก็ไฟดับทั้งสวนน้ำเลย หลังจากนั้นก็มีเปลวไฟและกลุ่มควันไฟพวยพุ่งออกมา
พนักงานก็ต้องพาลูกค้าออกจากสวนน้ำทันที ความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้นะคะ
แต่คาดว่าไม่น่าจะเสียหายมากนักเนื่องจากไฟไหม้เฉพาะภายในห้องควบคุมวงจรไฟฟ้าเท่านั้น
แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้ง
เปิดให้บริการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ